สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
ภาคใต้ค่ะเพราะว่าล่าสุดสถานการณ์ฝนยังคงน่าเป็นห่วง
เฉพาะ สิบสอง จังหวัดดังต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ชม

ซึ่งฝนที่เข้ามาตกตอนนี้นะคะเกิดจากลมตะวันออกค่ะ
แล้วก็ลมตะวันออกเชียงเหนือคุณผู้ชม
พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณอ่าวไทย

ทำให้เกิดเป็นฝนตกหนักฝนเนี่ยจะลากยาวไปจนถึงสุดสัปดาห์ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องใช้ระมัดระวังในการเดินเรือนะคะ
คลื่นอาจจะสูงถึงสองเมตรค่ะ
พร้อมเมื่อเมื่อกลุ่มธรรมดี
เราจะกลับมากับเวลาเมืองจริง
สิ่งที่สุดท้ายเราจะยังต้องถูกกับธรรมดี
ก่อนที่ความเย็นมันจะลงไปตอนที่สุดท้าย